หลายคนตาลุกวาวอ้าวแม่จะบอกเลขเหรอ

เฉลยแล้วนะคะว่าที่แม่ไปซื้อที่ดินที่อุทัยธานี

ซึ่งเป็นภาพที่แม่สู่เนี่ยเขาโพสต์ลงไอจงไอจีเนี่ยค่ะ

คือตอนนี้แม่เนี่ยคือทำอะไรบ้าง
ขุดที่ดงขุดที่ดินอะไรอย่างนี้ค่ะ
รวมไปถึงแบบทำโซล่าเซลล์ด้วยนะ
ซึ่งแม่สู่บอกนะคะว่าพื้นที่ตรงนั้นนะคะ

ตั้งใจจะทำเป็นฟาร์มเก๋นี่แหละค่ะ

แล้วก็คือเอาน้องหมาจรจัดที่ตัวเองเนี่ย
รับเลี้ยงดูอยู่ไปปล่อยไว้ที่นั่นเนี่ยแหละค่ะ

ควายที่เจ้าตัวแล้วก็แฟนคลับมาร่วมกันถ่ายชีวิต
ก็มาเลี้ยงที่นี่ด้วยค่ะ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือมันวิวดีจริงนะ

อย่างนี้แม่สู่จะวางมือในวงการบันเทิงเลยหรือเปล่านะคะ

แม่สุรีบปฏิเสธทันทีนะบอกว่าไม่ลูกแม่ยังทำงานอยู่
แค่ว่าช่วงไหนที่แบบแม่อยากไปพักผ่อนต่างจังหวัด

ก็เหมือนแบบไม่ได้ไปเที่ยวนั่นแหละแม่บอกนะคะ

เหมือนมันเหมือนจะเป็นแบบของเราด้วยแหละ

ไม่ว่าจะเป็นเลขทางหลวงเลขโฉนดเลขอะไร

เวลาสมมุติมีวันหยุดบ้างเราก็ได้กลับไป
เรื่องงานแม่สู้ตาย
ยังจ้างแม่ก็ทำไป

นี่ไงถามไปถามมาเลขที่แปลงเนี่ย

มันตรงไปหมดที่ที่อุทัยเนี่ยคุณผู้ชม